ดูงานเดียวกันนะคะเจอพี่อา
มีข่าวดีกับแฟนสาวของเขา

ไม่ใช่นะคะแฟนสาวเขาเรียนจบแล้วจ้า

จะบอกว่าไม่ได้มีดีแค่สวยเซ็กซี่

แต่ว่าสาวเอ้ยคนนี้นะคะเอ้ยพรสวรรค์หวานใจนักร้องหนุ่มอาอานัทพลค่ะ
เขาบอกว่ามีกึ๋นค่ะเรียนเก่งนะคะเธอใช้เวลาเรียนแค่สามปีครึ่ง
ก็จบนะคะคณะรัฐศาสตร์นะคะแถมพ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกต่างหาก ปรบมือค่ะ

เดินมาบอกว่าพี่หนูมีข่าวดี

เปล่าจะเรียนจบแล้วนะคะ
ส่วนของขวัญเนี่ยมีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ

แต่ที่แน่ไม่ใช่การคุกเข่าขอแต่งงาน

ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

รอให้มันเข้าร่องเข้ารอยก่อน

จริงปะเนี่ย ทำไมเราป่าขนาดนี้พี่
ไม่ได้ป่าหรอกแต่ว่าน้องเห็นน้องเขาอยากทำ
ก็เลยเราลงทุนให้
ก็ทุกอย่างที่ทำณปัจจุบันก็เพื่ออนาคตอยู่แล้ว
ได้เร่งชีวิตมันอยู่กับการรีบเร่งมาเยอะพอสมควรแล้วครับ

พี่สาวผมมีลูกคนละสองคน
พี่สาวผมสามคน ครับ

รอก่อนครับรอก่อน